มาดูเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลกันหน่อยนะคะ
ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานี้เป็นวันพระนะคะที่วัดแห่งหนึ่ง
ขณะที่พระสงฆ์ค่ะกำลังนำสวดมนต์อยู่
มีงูเลื้อยมาด้านหลังค่ะและงูไม่ทำอันตรายใดนะคะ
ลักษณะเหมือนมาขอกราบพระดูคลิปค่ะ
มิ
ตะเรสังวาริตุงวะพุ
นุสตินยังกโรมาเส
เห็นไหมคะ พอพระท่านกราบมันก็เลื้อยไปเลยเนอะ ใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกคนที่ถ่ายไว้เขาบอกเอ๊ะมาขอกราบพระหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
งูตัวนี้เป็นงูเขียวค่ะเลื้อยมาที่ด้านหลังพระสงฆ์รูปนี้
ที่กำลังนำสวดมนต์อยู่หน้าพระประธาน คนที่เขานั่งอยู่ด้านหลัง
คือไปถือศีลแปดไงวันพระเห็นคลิปนี้เลยหยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายเอาไว้เลยนะคะเขาบอกเป็นเหตุการณ์ที่เรียกเสียงฮือฮา
ของคนก็ขนลุกนะ ของอุบาสกอุบาสิกาที่นั่งสวดมนต์กันอยู่ตรงนั้น
เพราะนอกจากจะลักษณะเหมือนมาขอกราบแล้วพอกราบเสร็จปุ๊บ
เลื้อยกลับไปเลยไม่ทำอันตรายใครเลยนะคะ
คนที่ถ่ายภาพแล้วเอามาโพสต์ไว้เป็นผู้หญิงชาวสปปลาวนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันพระเมื่อวานนี้เองนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความว่าเป็นความเชื่อของเขานะน่าจะเป็นพญานาค
มาขอฟังพระสวดมนต์หรือมาให้โชคให้ลาบแก่ผู้ที่มาพบเห็น
คนที่มาถือศีลฟังธรรมในวันนั้นเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจมากค่ะ
คุณผู้ชมเราก็ไปให้สุดแล้วกันไหนคุณว่าที่เรื่องของงู
เรื่องของพญานาคแล้วไปให้สุดเพราะว่าชีวิตมันต้องมีพรุ่งนี้เสมอ
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ที่วันที่หนึ่งอะนะ ไปดูเรื่องของปลาไหลทองห้าตัวกันหน่อย
พระท่านเลี้ยงเอาไว้อยู่ในวัดอ่าพาคุณผู้ชมไปที่วัดต่อมใต้นะฮะ
วัดต่อมใต้เนี่ยอยู่ที่บ้านสรรหนองเหนียวหมู่สามตำบลต่อมอำเภอเมืองพยาว
ชาวบ้านก็ฮือฮามากเลยโอ้ยมันเป็นปลาไหลเงินปลาไหลทองถวาย
มีคนเอาไปถวายเจ้าอาวาสเอาไว้จากเดิมเนี่ยมีสองตัวนะ
สีทองหนึ่งสีเงินหนึ่งค่ะล่าสุดชาวบ้านและคนขายปลานำไปถวายเพิ่ม
อีกสามตัวรวมเป็นห้าตัวแล้วนี่ก็จะมีสีเงินหนึ่งตัวสีทองสี่ตัว
นะฮะถูกเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนนะแต่ละตัวก็มีความเชื่องครับ
เรียกมารูปหัวมันก็มานะมันก็เชื่อมันก็ฟังนะฮะ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปลาไหลนำโชคแล้วก็เตรียมนำอ่า
สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนวนของปลาไหล่เนี่ยหรือว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย
ในบ่อนี้ไปเสี่ยงโชคกันต่อไปนะฮะอ้าวจากเรื่องของปลาไหลไปดูจอมปลวกจิ๋วกันหน่อย
จิ๋วขนาดนี้แหละฮะนี่ความสูงเพียงสักประมาณห้านิ้วนะฮะ
วัดโดยรอบก็สี่นิ้วรูปเขาบอกว่ามันคล้ายกับเจดี
นะไปอยู่ที่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งบ้านเลขที่อ่าบ้านหมายเลขสองนะฮะ
ของบ้านโฮมสเตย์ในหมู่บ้านต้งหลวงหมู่เก้าตะวนแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เป็นโฮมสเตย์นะครับนะฮะทางเจ้าของเขาไม่ได้ทำลายนะ
ปล่อยให้มันขึ้นอย่างนี้เขาบอกว่ามันจะโตหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปล่อยไปอยากจะดูให้มันโตขึ้นปรากฏว่าผ่านไปสิบวันนะฮะ
มันก็ยังมีขนาดเท่าเดิมนะฮะแต่ก็มีรอยเดินของเจ้าตัว
เขาเรียกว่าหอยทากวนไปวนมานี่เห็นไหมเป็นรอยนะครับ
สังเกตเห็นเขาบอกว่าการเดินนะนะ มันขดคล้ายกับตัวเลข
เอาจริงเหรอ เขาบอกว่าการเดินของหอยเอาคุณผู้ชมดูเอา
เขาบอกการเดินของหอยทากมันขดเออกลมไปกลมมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เหมือนตัวเลขยังไงก็ไม่ทราบอะจุดทูปซะหน่อยละกัน ค่ะ
เอาดอกไม้ไปถวายถวายจอมปลวกซะหน่อยถวายลอยของหอยทากซะหน่อย
แล้วเดี๋ยวคาดกันว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งนี้ก็คงจะรู้กันว่าเออไอ้
การเดินของหอยทากเนี่ยจะเป็นยังไง ไปให้สุดแล้วหยุดที่หนึ่งกันยายน
ถูกต้องถูกต้องเอามาฝากเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะฮะ